เอามาดูเรื่องใหญ่ของคนเชียงใหม่แล้วก็ของคนทั้งประเทศ

เป็นความคืบหน้าอาการของหญิงไทยที่ติดโควิด สิบเก้า ที่เชียงใหม่นะครับ
ล่าสุดอาการเธอดีขึ้นแล้วส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงหนึ่งร้อยสองคนนะฮะ
ผลตรวจตอนนี้เป็นลบไม่พบเชื้อครับ
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยสั่งปิดบาร์โฮส สิบสี่ วัน
หลังพบว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับ
จากกรณีที่พบหญิงไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีไปทำงานที่ประเทศเมียนมานะครับ
แล้วก็หลบหนีกลับมาเชียงใหม่เมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วมาพบว่าตัวเธอเป็นไข้แล้วก็ติดโรคโควิด สิบเก้า
ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับของหญิงสาวคนนี้
เริ่มต้นจากเธอเนี่ยเดินทางไปทำงานที่ประเทศเมียนมา
ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนประมาณเดือนหนึ่ง
เริ่มมีอาการไข้ในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
จึงซื้อยามากินเองเป็นยาลดไข้นะครับ
เราก็รู้อยู่สถานการณ์ที่ประเทศเมียนมาก็ ไม่น่าไว้วางใจ ครับ
พฤศจิกายนเดินทางเข้าไทยทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
นั่งรถตู้โดยสารแล้วมาต่อรถบัสมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ถึงคอนโด เริ่มเริ่มกังวลแล้ว
นัดเพื่อนออกไปเที่ยวบาร์โฮสที่ย่านสันติธรรม
แล้วก็ไปพักที่คอนโดของเพื่อน
พฤศจิกายนเดินทางกลับคอนโดที่พัก
ไปเดินที่ร้านเสื้อผ้ากินอาหารที่ร้านชาบูชิ
ดูหนัง ซื้อของไปฟู้ดคอร์ท ครับ

โรงหนังอีกนะฮะแต่ว่าในห้างเขาบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้อาจจะสวมหน้ากากอนามัย
พฤศจิกายนเริ่มป่วยอีกทีครับ
จมูกไม่ได้กลิ่นแล้วแล้วคราวนี้ถ่ายเหลว
กระทั่งตรวจพบว่าเธอเป็นโรคโควิด สิบเก้า
และถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาลนครพิง
ล่าสุดครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
แถลงอาการล่าสุดพบว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ไม่มีไข้ไม่เหนื่อยหอบจมูกเริ่มได้กลิ่น
รวมทั้งกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคน
หลังจากตรวจหาเชื้อแล้วผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อครับ

ปิดเร็วกว่าปกติสี่โมงเย็นปิดแล้ว
เพื่อทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ส่วนวันนี้นะครับเขาจะเปิดให้บริการตามปกติ
บาร์โฮสที่ผู้หญิงคนนี้นะฮะไปใช้บริการไปเที่ยวมา
ที่ย่านสันติธรรมตะบนช้างเผือกเนี่ย

เป็นห้องปรับอากาศทั้งหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว
และสั่งปิดสถานบันเทิงนี้เป็นเวลา สิบสี่ วันเพราะ
เพราะพบว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า

รวมทั้งเก็บตัวอย่างจากพนักงานทุกคนในร้านไปตรวจเชื้อ
เพราะทุกคนถือเป็นผู้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูง
เนื่องจากมีการนั่งสัมผัสใกล้ชิดกัน
ครับก็เนี่ยตรงคนที่เคยเข้าไปเที่ยวที่นี่

คือภายในก็มีพนักงานซึ่งเป็นผู้ชายให้บริการเยอะเลยนะครับ

และทีนี้พอมาให้บริการก็จะมานั่งที่โต๊ะ

ว่ามีอะไรป้องกัน มันเลยใกล้ชิดกันมาก
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหต้องเฝ้าระวังที่นี่อย่างหนักเหมือนกันนะฮะ
ส่วนคนที่สงสัยว่าแล้วตอนกลับเข้ามาน่ะ
ไม่มีสิบสี่วันเหรอ ไม่กักตัวเหรอ เออนั่นสิ ทำไมไม่กักตัว
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ยอมรับว่าแน่นอนล่ะผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง
เพราะว่าไม่ผ่านกระบวนการกักตัวสอบสวนโรค
เพราะโดยปกติการเข้ามาต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ซึ่งเรื่องนี้ท่านบอกว่าต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ไม่มีการละเว้นนะฮะเอาไปฟังคุณหมอฮะ
คำถามสำคัญคือเขาเข้ามาทางไหนได้อย่างไร
เพราะถ้าเข้ามาตามปกติเขาต้องถูกควอลันทีน สิบสี่ วัน

เพราะฉะนั้นตอนนี้แปลว่าอย่างที่เรียนนะครับ
เหตุการณ์หลายเหตุการณ์เราเจอคนที่ลักลอบเข้าเมืองมา
พอเขาลักลอบเข้าเมืองมาเขาก็จะประวัติให้เราไม่ตรงไปตรงมา
เพราะว่าการลักลอบเข้าเมืองนี่ผิดกฎหมาย
แล้วก็คงย้ำอะครับถ้าอย่างนี้จะต้องดำเนินตามมาตรการกฎหมายทุกอย่างที่มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
ลักลอบเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นพรบโรคติดต่อนะคงละเว้นไว้ไม่ได้นะครับ ผมก็คิดเหมือนคุณผู้ชมแหละ คุณบุ๊กคุณ อุ๋ย และไอ้ที่ลักลอบแบบเนี้ย ครับ อ่าฮะ ครับ
มันจะมีคนเดียวเหรอ อืมไม่ใช่คนเดียวนะ มันจะมีคนเดียวเหรอที่ลักลอบหนีเข้ามาได้เนี่ย
แล้วไม่มากักตัวแบบนี้ครับโอ้โหน่าเป็นห่วงครับ
จังหวัดเชียงใหม่สั่งการเลยครับตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการอย่างเข้มงวด
เรื่องต้นยังต้องรอให้ผู้ป่วยรักษาตัวให้หายก่อน
เดี๋ยวตำรวจจะเข้าไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดี
ซึ่งอาจจะถูกดำเนินคดีถึงสองความผิดนะฮะ
ฐานความผิดได้แก่กฎหมายโรคติดต่อแล้วก็กฎหมายลักลอบเข้าเมือง

ด่านชายแดนของประเทศเราเนี่ยมันมีหลายจุดนะครับ
ที่สามารถเดินข้ามผ่านกันมาได้ แล้วเจ้าหน้าที่เองต้องเข้มงวดนะฮะ
อย่าเห็นแก่อะไรเล็กน้อยผมไม่ได้กล่าวหานะ
แต่ถ้าเข้ามาแบบนี้มันต้องทำแบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะเอากันไม่อยู่ฮะเออ ครับ
กรณีหญิงไทยคนนี้ก็ยังถือว่าเป็นการติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะ
คือไม่นับว่าเป็นการติดเชื้อภายในประเทศนะครับ
เพราะว่าเป็นคนที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ป่วยตั้งแต่ที่อยู่ที่เมียนมา
แล้วก็ต้องมาเฝ้าระวังกันต่อไปสถานที่ต่างที่พี่เบิร์ตได้บอกไป
ส่วนเราเองทำอย่างไรได้ดูแลตัวเองกาดอย่าตกอีกครั้ง